เฮ้ย เอ้า นี่มึงไม่ตายเหรอ เอาอะไรอะ เอ้า Why? Why I sleep?
ไปต้องไปเมื่อไหร่

พูดได้แต่ว่าคือไอไปเรียนที่ต่างประเทศมานาน

ที่นู่นบินดี ก็โถ แล้วไม่เอามาฝาก ใช่

ซานฟราน ไปทำอะไร ไปทำการเกษตร

โอ้ยมันกำลังออกดอก อ่าเสียดายไม่ได้กินอีก น่าเสียดายนะพี่เบิร์ด แล้วแต่ อ่า
ที่วัดท่าทอง จบแล้ว อะ มองหน้า ภาษาไทยที่วัด

แล้วทำไมไม่เอาวัดท่าทองมาฝาก ก็มันกำลัง
ออกดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัดที่ไหนออกดอกไอ้บ้า วัดตาทองครับ ไปเจอใครเขาเปล่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นใคร แล้วมานอนทำไมที่ร้านนี่เขาจะขายของ ผมเป็นนัก

มาสำรวจได้ว่าเนี่ยร้านของคุณเนี่ยใต้ร้านของคุณเนี่ย

เฮ้ย ฮะ คุณกำลังจะรวยกันแล้ว นี่ร้านคุณจะขายเท่าไหร่กี่ร้อยล้านผมก็ ซื้อได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีบ่อน้ำมัน แล้วคุณจะซื้อ กี่ร้อยล้านก็ได้ พูดเป็นเล่น อ้า ใช่ กี่ร้อย
ล้านก็ได้ เฮ้ยแบ่งก่อนแบ่งก่อน เออ ใช่ ขายไปเลย ทำไมอะอีเจ๊ไม่อยู่ไง ขายแล้วก็แบ่งเงินแล้วก็ตัวใครตัวมันเลย นี่ชาวต่าง เออเพ่นเลยไม่อยู่แล้ว
ชาติโกงราคาให้เยอะ
เยอะ โอเคโอเคโอเค เออ เออ ไอ้ยูอ่าอ่ายินดีที่ได้รู้จัก เออโอเค ไปเลย ตกลงกันได้ไหม
อยู่ใต้นี้มีบ่อน้ำมัน คือ Yes.

คือว่าคุณพ่อของเราเนี่ย

สองคนนี้พี่น้องกัน อันนี้เออ

มีบ้านอยู่ที่ประเทศ

ใช่แล้วนี่ตอนนี้อยู่ดูไบ
ไม่เอาแพงมากหรอกครับ เอาพออยู่ได้กันท่านอยู่

จริงๆพวกเราก็ไม่อยากขายหรอก ใช่ใช่
เราอยากเก็บไว้ให้ลูกหลานแต่ว่า

สรุปหกร้อยนะ โอเคโอเคเอฟ
พร้อมจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจะจ่ายเป็นเช็คครับ

โอ้ thank you ยินดีที่รู้จัก รวยแล้ว

เชิญ ครับสวัสดี ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้คุณพ่อ
นี่เอง มันอยู่นี่เอง เจ๊ มันอยู่นี่เอง
เจมานี่ นั่งตรงนี้ อ๋อจะ เช้ากินยายัง

เออเออเออเออ เฮ้ยคุณอย่ายุ่ง ดาวดาว
อย่าบอกนะว่าเขาคือนักธรณีวิทยา

เพราะข้างใต้ร้านเนี่ยมีน้ำมันอยู่
คุณอย่าบอกนะว่าคุณก็จะมาแย่งเขาซื้อตัดหน้า

ยังไงเขาขุดร้านคุณแล้วเนี่ย

เฮ้ย

ร้อยล้านอะ พูดอย่างนี้ทุกร้านนะครับ นก

ใครฮะเนี่ย คนไข้ผมดูแลครับ เป็นคนไข้ใน แล้วใครดูแลคุณอีก

ออนุญาตครับ คุณหมออีกคนหนึ่งดูแลผมอยู่ครับ เออ เดี๋ยว ครับ
ตกลงในพวกมึงมาซื้ออะไรกันดีวะ จริงๆว่าจริงๆแล้วผมอยากกินแค่แค่แค่แค่แค่แครอทครับ
อะไรวะ ฮะ แครอทอุ้ยแครอทไม่มีขายหรอกน้อง แคลอทครับ
อาหารเช้าครับ ซีเรียลซีเรียลครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
นอกจากจะไม่ได้ขายร้านเราหกร้อยล้านเราต้องมาขายแค่อาหารเช้าเหรอเนี่ย

เอาไปเลยคุณหมอเออ เฮ้ยนี่นี่นี่เอางี้แล้วกัน
ถือว่าเอาไปให้ เขากินแล้วกันแล้วผมขายไม่ แพงด้วย อ่าได้

อันนี้ถูกสุดนี่เขาเรียกว่าช็อกโก้ป๊อป

อุ้ยกล่อง ใหญ่กว่าเรากล่องใหญ่กว่าเราโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นะ แต่ว่าถูกกล่องใหญ่เฉยๆถูกมาก

เอาไหนก็ได้ที่มันถูกที่สุดนะครับ

อาหารเช้าสามกล่องนี่แบบไหน

แต่แค่ศรีธัญญาเรียกว่าคนไข้
แค่นั้นเองล่ะครับไม่รู้ว่าทางด้านคุณจิฟฟี่จะตอบคำถามข้อนี้ถูกหรือไม่
ตอนนี้พักสักครู่เดียว